ไปช่วยตามจับโจรใจบาปกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมที่วัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่ค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งลักษณะพฤติกรรมสุดแสบเลยนะคะใช้ตลับเมตรนะคะ
ด้านหนึ่งแปะกาวสองหน้าไว้แล้วก็หย่อนไปนะหย่อนไปนั่นแบบนี้
ไปตกแบงค์อะค่ะ แล้วสุดท้ายมาได้แบบนี้คือเล่าให้ฟังก่อน
วัดถ้ำเสือแห่งนี้แห่งนี้เนี่ยนะคะมีรอยพุทธบาทอยู่เขาก็เลยทำเป็นห้องไว้
ไว้แบบนี้ค่ะแล้วชาวบ้านชาวช่องที่มีจิตศรัทธา
ก็จะเอาเงินเนี่ยโยนไปในห้องนี้แล้วเห็นไหมมีลูกกลงเหล็กแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมโจรคนนี้อายุสักประมาณยี่สิบห้าปีใช้ตลับเมตรเนี่ย
ด้านหนึ่งนี่นะติดเทปกาวสองหน้าแล้วก็หย่อนไปไปตกแบบนี้
ธนบัตรมาได้นะคะล่าสุดค่ะคุณออนอนงเจริญยิ่งอายุหกสิบปี
เป็นผู้ดูแลวัดถ้ำเสือแห่งเนี้ยนำคลิปจากกล้องวงจรปิด
ไปแจ้งความกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะบอกว่า
ตำรวจโรงพักเมืองกระบีมาช่วยดูหน่อยมาช่วยติดตามโจรใจบาปรายนี้หน่อย
คุณออนอนงเล่าให้ฟังบอกว่าพฤติกรรมของคนร้ายคือ
มักจะแอบแฝงเป็นนักท่องเที่ยวเข้ามาภายในวัดถ้ำเสือช่วงกลางวัน
อาศัยช่วงที่คนเผลอขึ้นไปที่ห้องรอยพระพุทธบาท
แล้วก็ใช้ตลับเมตรก่อเหตุคนร้ายก่อเหตุมาแล้ว
หลายต่อหลายครั้งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกแล้วแต่ละครั้งเนี่ย
ได้เงินบริจาคไปหลักพันบาทเลยนะคะ ฟังเสียงคุณออนอนงเล่าหน่อยค่ะ
ใช้ตลับเมตรนั้น แตะกับไอ้ กาวอะครับกาว กาว
สองหน้าแล้วก็เหวี่ยงลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมา
นั่นมันเอาหลายเที่ยวแล้วนี่ก็สงสัย เห็นหลายครั้ง อ่านี่แหละก็ตำรวจช่วยหน่อยนะคะ
ตำรวจโรงพักเมืองกระบี่ช่วยติดตามตัวคนร้าย
ดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะคะ